ยังเหลืออีกตั้งหกราศี

แต่วันนี้เนี่ยเราบอกอีกแค่หนึ่งราศีค่ะ

เราไม่โกหกท่านผู้ชมฮะวันหยุดเราขออัดเทปต่อเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเนี่ยนะ เอาอีกหนึ่งราศีราศีเมษราศีเมษค่ะ
แสบมากเลย ราศีเมษราศีเมษ
ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีเดียวกับดวงเมืองประเทศไทย
คือหมายความว่าดวงเมืองกรุงรัฐนาโกศิลปหรือดวงเมืองประเทศไทยเนี่ย
คืออะไรรถเมย์สงสัยไหม?
นั่นน่ะสิคือหมายถึงว่าทำไมต้องดวงเมืองต้องราศีเมษ
ประเทศไทยเนี่ยผ่านยุคสมัยสุโขทัย อายุทยาใช่ไหม

ตอนกรุงเทพเนี่ยคือกรุงรัฐนาโกศิลป์เนี่ย
พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้เอาเสาหลักเมืองลงก้นหลุม
ถือว่าเป็นเสาเอกวันที่๒๑เมษายน

เวลาหกนาฬิกาคือหกโมงเช้า

บาทหนึ่งมีหกนาทีเก้าบาทก็ห้าสิบสี่นาที

ก็ลักษณะพอพระอาทิตย์เบิกตะวันเบิกฟ้าปุ๊บ
เอาเสาหลักเมืองลงก้นหลุมแต่สังเป่า
แปลว่าดวงเมืองเกิดเหมือนกับคนคลอดอยู่ราศีเมษ
คือกรุงรัตนโกสินทร์ เข้าใจยัง อ๋ อ

วันนี้มีข่าวที่เป็นมงคล

ทั้งเรื่องเออวันนี้ดวงเราต้องดีแล้ว

ง่ายเลยคือดวงมันเป็นไปตามดวงเมือง
ก็คุณเกิดราศีเดียวกับดวงเมืองกรุงรัตนโกศิลป
โดยองค์รวมอารมณ์และคลื่นพลังเนี่ยมันจะ
พี่แหม่มสุริวิพาก็ราศีเมษด้วย

คนเกิดราศีเมษกับราศีพิจิกเนี่ย

อย่างนี้ตุลดาวสุกสิงอาทิตย์มันจะมีเทพประจำตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณที่เกิดในราศีเมษเนี่ยก็ต้องเป็นคนกล้าแข็งขยัน
สังเกตไหมคนเกิดราศีเมษทุกคนพี่แหม่มเห็นไหมเป็นคนมุ่งเป็นคนต้องมี
เป็นบุคลิกที่เรียกว่า extrovert กล้าได้กล้าคิดเชิงลุกไม่มีไม่มีฝ่ายลับ
คนเกิดพิจิกดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารเหมือนกันแต่เป็นฝ่ายรับนิ่ง
แล้วตอบกลับนิ่งถอยรอจังหวะสองหลบชิ่งหลบฟบขึ้นไปอย่างนี้
นี่จังหวะสองพิจิกเข้าใจยังคนเกิดราศีเมษเนี่ยในปีสอง
ที่จะถึงเนี่ยนะวันพรุ่งนี้เนี่ยจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นปีแห่งความเหนื่อยยาก
แต่ความเหนื่อยยากนั้นเป็นเครื่องทดสอบตัวเราว่าเราต้องต่อสู้เราต้องขยัน
เรามีบุญมากแค่ไหนถ้ามีน้อยก็ทำให้มากขึ้นตั้งใจทุ่มเทอันนี้คือความหมาย
ถ้าเกิดจะมีคนเข้ามาก็ระวังอย่าเพิ่งอย่ารักใครสิรักตัวเอง
รักตัวเองไม่เป็นจะไปรักใครเป็นถูกต้องไหมมีครอบครัวแล้วทำไงประคับประคอง
ถ้าลงทุนใหญ่อย่าเพิ่งลงทุน ถ้าจะลาออกเพราะน้อยใจเจ้านายอย่าเพิ่ง อดทนอืม
อาจารย์พูดถึงดวงเมืองด้วยได้ไหมคะไหนก็พูดถึงราศีเมษมาแล้วอะ
มันก็มันก็มันก็โคโคกับดวงเมืองเหมือนกันดวงเมืองในปีหน้าจะเป็นยังไงคะ มันจะ
มันจะคล้ายกับปีสองร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด เพราะลาหูในตำแหน่งนี้นะนี่รถเมย์ พี่มา
ลาหูท่านอยู่ในโคจรยกเข้าสู่ราศีสิงศ์ในวันที่สิบหกมกราคมนี้มันเหมือนเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว
ถ้าเอาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าตั้งลบสิบแปดมันก็คือพศสอง
ร้อยสี่สิบ ถูกต้องไหม อุ๊ยเศรษฐกิจไม่ดีสิ
ตอนนั้นเกิดค่าเงินบาทลอยตัวคุณชาวฤทธยงจะยุทธ์เป็นนายก
มีนายกต่อเนื่องตั้งแต่ปีสามเจ็ดถึงปีสี่สิบสามคนคุณ ชวนคุณบรรหารคุณชวลิตอ๋อ
เออจริงปรับเปลี่ยนมีการร่างรัฐมนูลฉบับประชาชนปี สี่สิบ ถูกต้องไหม
เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นมันก็ผ่านมาได้

ใช่ ตอน
ตอนนี้เนี่ย เวลานี้เป็นเวลาที่คนไทยจะต้องตั้งสติไม่ประมาท
แล้วทุกอย่างจะผ่านมาในเมืองไทยเนี่ยมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
เรามีสถาบันกษัตริย์อันสูงสุดเรามีศาสนาเรามีชาติมีสิ่งที่ดี
ขอให้อย่างเดียวคิดดีทำดีและพูดดี
คนทุกคนจะเป็นพลังทำให้บ้านเมืองไปได้
พูดถึงตรงนี้แล้วเรื่องของทำบุญเนี่ยอยากถามนิดนึงนะอาจารย์
อย่างเวลาเนี่ยพอเวลาเราเรามีความรู้สึกว่ามีอะไรที่เหตุการณ์มันแบบว่าดูอึดอัดไม่ดีเลย
เราก็ไปทำบุญกันดีกว่าเพื่อที่จะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ
หรือว่าขอเอาสิ่งที่เราทำบุญเนี่ยให้กลับมาเนี่ยมันได้ไหม?
คืออย่างนี้นะทำบุญเนี่ยเวลาเราทำบุญ
เนี่ยการพี่ม้ากำลังหมายถึงว่าการอธิษฐานในบุญ
ขอให้ฉันได้แบบอะไหนมันจะมีนะขอให้แบบบุญที่เราทำเนี่ย
ขอให้มาคุ้มครองเราขอให้เราร่ำรวยขอให้เราแบบเจริญรุ่งเรืองไปอย่างนี้
คิดว่าขอได้ไหมรถเมย์ ใครก็ขอได้นี่นี่เล่นอะไรเพลินเนี่ย นั่นน่ะสิหนูกำลังจะถามว่า
กำลังอัดเสียงอยู่ ขอได้แล้วได้ไหม ขอขอได้แต่จะได้หรือไม่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
คืออย่างนี้ครับ พุทธเจ้าก่อนเป็นพุทธเจ้า เป็นพระเวสสันดรถูกต้องไหม
กัณหาชาลีนี้เป็นของท่านพราม บุญนี้ให้เราได้พระโพธิญาณ
ขอเปล่าพุทธเจ้าขอไหม เห็นไหมถูกต้องไหมแต่มีนัยยะนะ ก็ขอเหมือนกัน
นี่คือทางปัจจัยเคนให้แก่ท่านพรามบุญนี้จงได้ละแก่เราให้เป็นพระโพธิญาณ
ก็ขอทีนี้การขอเป็นอย่างนี้ขอให้อยู่ในกรอบศีลกรอบธรรมและกรอบบุญ
ข้าพเจ้าก็ทำหน้าที่การงานด้วยความขยันรายการนี้เป็นรายการที่ต้องการเสิร์ฟความสุขให้กับคน
ไม่ต้องการให้ทำให้คนตีกัน ขอให้บารมีขององค์พระตรีมูรติพิฆเนศ
ประธานพรให้รายการนี้และข้าพเจ้าจงเป็นที่รักเป็นที่นิยมชื่นชอบมีเหตุผล
ข้าพเจ้าทำงานด้วยความตั้งใจก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
คือหมายว่ามันต้องมันข้าพเจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นเมียน้อยเขาขอเขากินขอให้ได้เงินแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้
มันต้องขอแบบข้าพเจ้าทำงานด้วยความทุ่มเทด้วยหยาดเหงื่อแรงกายด้วยความขยัน
ขอกำลังแห่งบุญและพระอันศักดิ์สิทธิ์จงประสิทธิ์พรให้เป็นมงคลอันนี้ได้
อย่างนั้นเราชวนกันทำบุญในคืนนี้กันเลยดีกว่า จริงอาจารย์มี
คืนนี้นะถ้าเกิดใครไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านหาหนังสือสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องเล่มนี้
แต่เล่มนี้ผมเรียบเรียงชื่อว่ามนต์พระปริศไปเปิดดูในหนังสือสวดมนต์เจ็ดตำนานสิบสองตำนาน
จะมีบทสวดมนต์พระปริศบทต่างเรียงเป็นเป็นลำดับเช่นบทพระปริศพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคาร
เขาเรียกมนต์มนพเคราะห์เขาจะใช้สวดข้ามปี
นี่เป็นบทแบบสวดมนต์ของพระปริศที่จะสวดมนต์ในคืนนี้ที่วัดเจ้าอาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเหนือคืนนี้เขาจะมีวิธีสะดอกเคาะสืบชะตาแบบล้านนา
ที่วัดพระธาตุริบุญชัยที่พระวิหารหลวง

ส่วนภาคอีสานก็ที่วัดสาลอยคืนนี้

มีทั้งวัดอรุณเขาก็จัดงานใหญ่แสงสีเสียง

ผมอยู่ที่วัดเจ้าอามก็เรียนเชิญไปร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี

อาจารย์สัญญากับเราก่อนสิบหกมกราอาจจะก่อนหน้านั้น
คุณมาพูดถึงเรื่องราหูย้ายหน่อย

ปีชงด้วยนะฮะ แต่นี่ยังเหลืออีกห้าราศีอีกหกรา ศี เข้าปีใหม่แล้ว ศี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะมากันอีก ใช่แต่

เวลาคุณจะไปฉลองอะไรก็แล้วแต่ในช่วงของปีใหม่เนี่ย

ในเรื่องของการเมาไม่ขับ

อาจารย์ค่ะอวยพรสักนิดนึงค่ะ
ขอให้บุญกุศลที่ผมรักเลขานิเทศได้มีโอกาส
อยู่ในประเทศนี้ให้มีชื่อเสียงได้ด้วย

และได้ทำบุญสร้างวัดสร้างโบสถสร้างวิหารสร้างเจดีทั่วประเทศ

บุญที่ได้สร้างนั้นจงเป็นกำลังเกื้อกูลอำนาจของพระพุทธพระรัตนตรัยและเทวดา
ประสิทธิ์ประสาทให้ไทยรัฐทีวีและแฟนรายการทุกคนทุกท่านพิธีกรทุกคน
จงร่ำรวยและโชคดีหมดเคราะห์และโพยภัยตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปด้วยครับ

นี่คือเรื่องราวดีจากไทยรัฐทีวีก็ขอให้ติดตามนะครับ
เอาละค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ

คืนนี้ท็อกทะลุดาวเนี่ยนะครับ
อันนี้เราแบ่งเป็นตามราศี

แต่ท็อกทะลุดาวเราดูอีกแบบนึง โอเค

ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ยังเหลืออีกหกราศีอย่าลืมติดตามชมนะคะ
สดีปีเก่าครับสวัสดีค่ะ